จอดกลางแดดอยู่ดีกระจกแตกดังโพะ

สันนิษฐานว่ามาจากความร้อนฮะ

ดูความละเอียดของของกระจก

อย่างนี้เลยฮะทั้งที่มีฟิล์มอยู่นะ

เจ้าของรถมาดูรถตัวเองตอนแรก

โดนแล้วคนคนร้ายหรือโจรเนี่ย

เพราะมันแตกขอบยื่นนิ้วเข้าไป
กระจกยังจะบาดมือให้เจ็บเสียเปล่าถ้าคนร้ายจะทำนะ

ดูมาดูไปไม่มีวัตถุใดที่เกี่ยวข้อง

และที่สำคัญดูข้าวของในรถของตัวเอง

ไม่มีคนร้ายมาเกี่ยวเนื่องกับเรื่องนี้

ว่าน่าจะเกิดจากการจอดรถตากแดดทั้งวัน

มันอัดอัดอัดอัดอยู่ข้างใน

ความร้อนทำให้สสารขยายตัว

พอระเบิดมาข้างนอกเนี่ยยับเยินเลยฮะกระจกก็เลยแตกนะฮะสร้างความเสีย
หายแต่ว่าที่น่าเห็นใจสาวคนนี้ประกันชั้นสอง

ยังไงก็ต้องจ่ายเองนะครับ
แต่มีรายงานอาจจะค่อนข้างแย้งหน่อย

จอดรถกลางแดดเขาก็จอดกันทั้งบ้านทั้งเมือง
ทั้งโลกก็จอดรถกลางแดดก็มีเหมือนกัน

คุณภาพของกระจกรถยนต์

คือถ้าต่ำกว่านี้ไม่มีปัญหาฮะ
ดังนั้นเหตุการณ์อย่างนี้น่าจะเกิดจากกระจก
อาจจะมีปัญหามาก่อนหรือเปล่า
จากโรงงานหรือเปล่าหรือรถอาจจะมีปัญหามาก่อนหรือไม่
คนก็แนะอันนี้นะแนะนำว่าถ้าหากอยากจะเป็นไปได้แล้วไม่เกิดการระอุหรือหาสาเหตุไม่เจอ
แง้มกระจกหน่อยพอ แง้มกระจกหน่อยเอาละกระจกไม่ระเบิด อืม
แต่อาจจะเปิดช่องให้กับโจร
คราวนี้จะฉกของเนี่ยแงะรถเนี่ยง่ายขึ้น
หรือสองช่วงนี้พี่เบิร์ตก็บอกแล้วฝนมันกำลังจะมา
หากฝนตกมาเดี๋ยวข้างในเบาะมันจะเปียก

หรือถ้าเปิดไปเดี๋ยวคุณโจรจะแวะเวียนมาหา
นี่จะยิ่งสร้างปัญหาให้มากกว่าเดิมหรือเปล่านะฮะแต่ว่าเบื้องต้นยังไม่ได้สรุปนะว่า

ถ้าจอดรถกลางแดดนานควรจะลดกระจกลงเพื่อระบายความร้อนนิดนึง